ส่วนที่มหาสารคามนั้นมีหนุ่มพิการขาทั้งสองข้างแต่ใช้สองมือนั้นปั่นจักรยาน
เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครมายังพระบรมมหาราชวังครับ

ได้ร่วมให้กำลังใจพร้อมกับมอบเงินและสิ่งของต่าง
ให้แก่นายธนวินปิณฐาชายพิการขาทั้งสองข้างอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านยางศรีสุราชตำบลยางศรีสุราช
อำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนเรื่องของการเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมนคร
ด้วยการใช้มือปั่นจักรยานระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร
เพื่อมากราบศักระพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุญเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท

โดยนายธนวินนะครับบอกว่ามีอาชีพรับจ้างเล็กน้อย
และมีความสามารถในการเดาะฟุตบอลด้วยมือ
ได้ไปแสดงโชว์ตามสถานที่ต่างมาหลายแห่ง
มีความรักความเทิดทูลในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเคยเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อและปั่นเพื่อแม่มาแล้ว
ตอนแรกตั้งใจจะเก็บออมเงินเพื่อจะใช้สองมือปั่นจักรยาน
ถวายพระพรที่กรุงเทพมหานคร
วางแผนตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย
กำหนดออกเดินทางประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน
แต่เมื่อทราบว่าพระองค์เสด็จสวรรคต
ก็เสียใจมากแต่ก็ไม่คิดล้มเลิกความตั้งใจนะครับ

จึงจะปั่นจักรยานมากราบศักระพระบรมศพให้ได้

มีนายปะทิวนนทศรีอายุ สี่สิบสี่ ปี
แล้วก็นายชายาแสงโพอายุ ยี่สิบหก ปี
และเพื่อนสนิทที่มีความตั้งใจเดียวกัน

เบื้องต้นกำหนดใช้เวลาประมาณ สิบสามถึงสิบห้า วัน
ถึงกรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนที่จังหวัดน่านครับที่โรงเรียนราชานุบาล

พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจ
คณะครูผู้ปกครองนักเรียนและก็ประชาชน
ร่วมกันจัดพิธีแสดงความอาลัย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดป้ายนามและอาคารเรียน
เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง
ยังความปลาปลื้มแก่ชาวจังหวัดน่านจนถึงทุกวันนี้
โดยนักเรียนได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจที่มีเลขเก้าไทยอยู่ตรงกลาง
แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พร้อมก้มลงกราบเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมีครับ